มีคนของเราป่วยกี่คนแล้วคะที่ยืนยันนะคะ

เป็นน้องที่เพิ่งตรวจพบว่า
มีอาการน่าสงสัยว่าจะเป็นเชื้อไข้หวัดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ

ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ

ค่ะตกลงคือเป็นโควิด

โดยที่เอ๊ะทำไมทำไมตอนที่เห็นออกข่าวพูดถึงขาออกคะ
อย่างนี้ฮะข่าวเนี่ยมีมีการลงคาดเคลื่อนนะครับ ค่ะ
แล้วก็ ไปกันตามอารมณ์ของตัวเอง

อย่างนี้คุณจอมขวัญต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
การปฏิบัติงานของเจ้าที่ด่านตมสนามบินเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าประตูของประเทศ
วันหนึ่งเนี่ยเราตรวจคนเนี่ยไม่น้อยกว่าแสนคนทั้งเข้าทั้งออกนะครับ
เดือนหนึ่งประมาณสามไม่น้อยกว่าสามล้านคนนะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้มาเนี่ยนะครับ
ทางตมเนี่ยผมคิดว่าเป็นหน่วยงานที่มีความตื่นตัวสูงนะ
ทั้งท่านพบตรท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาเองท่านก็มีความห่วงใย
แล้วก็ท่านพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ท่านก็สั่งการเลยครับบอกว่าให้ด่านตมทุกที่เพิ่มความเข้มในการตรวจ

ดูแลตัวเองหมายถึงว่าใส่ตัวหน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่ถุงมือยางอย่างที่เห็นกันนะครับ
อันที่สองเนี่ยการฉีดพ่นทำความสะอาด

เนื่องจากว่าอุปกรณ์เครื่องมือของเราเนี่ยนะครับ
มันอาจจะมีความเสี่ยงในการ ติดสัมผัสต่างๆนะครับ
อันที่สามก็คือ ท่านท่านผู้การตรวจคนเข้าเมืองสองเนี่ย
ท่านก็สั่งให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าปฏิบัติงานและหลังปฏิบัติงาน
เราทำกันมาอย่างนี้เนี่ยสองเดือนกว่านะครับ
จนกระทั่งเมื่อวันที่เจ็ด มีนาที่ผ่านมานะครับช่วงบ่ายก่อนที่จะออกเวรกันไป
ก็มีน้องซึ่งมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะครับ
ก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิก็มีอุณหภูมิสูงเกินกว่า สามสิบเจ็ด
ทางเราก็ดำเนินการตามมาตรการที่เรากำหนดไว้เนี่ย
เมื่อน้องมีอาการไข้เราก็ส่งไปให้โรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ยเราส่งไปที่ลาดกระบัง
ให้หมอคุณหมอที่รัฐกระบังช่วยตรวจนะครับ

ค่ะ เพราะฉะนั้นกระบวนการต่อไปเนี่ยก็คือเราไม่ได้จบอยู่แค่น้องไม่สบาย
เรามีวิธีการปฏิบัติซึ่งเป็นแผนกำหนดว่าหากมีโอกาสพลาดขึ้นมาเหมือนกับกรณีน้องเนี่ย
ทางสารวัตรที่กำกับดูแลแล้วก็ท่านภูมิกับขาเข้า
ซึ่งขณะนี้ก็สบายใจว่าไม่ติด ไม่ติดเชื้อ
แต่เพื่อความสบายใจก็ให้พักดูอาการที่บ้าน สิบสี่ วันก่อน

นอกจากนั้นเนี่ยยังเข้าไปดูที่บ้านพักของน้องที่ไม่สบายนะฮะที่ป่วยเนี่ย

ตรงนั้นก็แจ้งสาธารณสุขทำความสะอาดอะไรไป
นะครับแล้วก็ยังมีเพื่อนสนิทของน้องเขาอีกคนนึงทราบว่าเป็นชาวไต้หวัน
อันนี้เราก็ตอนแรกก็มีแนวโน้มว่าสงสัยว่าติดเชื้อมาจากคนนี้หรือเปล่า
แต่ก็สบายใจได้ว่าณขณะนี้คุณหมอดูแล้วไม่ใช่ไม่ติดเชื้อ

ทีนี้ทีนี้คนนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่าเจ็ดมีนาที่มีไข้สูงแล้วก็คลั่นเนื้อขั้นตัว

แล้วก็คือตกลงว่าอยู่ขาออก

ขาเข้าคือทีนี้คาดว่าจะติดจากอะไรคะ
มีใครไอใส่อยู่ที่แออัดไปจับโดนอะไรยังไง
เข้าหูเข้าปากคะเข้าจมูกเข้าปาก
กาสของการเสี่ยงเนี่ย
มันมีโอกาสเสี่ยงเยอะมากคุณจอมขวัญ
วันหนึ่งเนี่ยคนเข้าออกเป็นแสนคนอย่างที่ผมบอก นะครับ อ่า อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสโอกาสพลาดเนี่ยมันมี

ที่จะมากได้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
ถ้าไม่มีมาตรการซึ่ง

มันอาจจะมีตัวเลขที่สูงกว่านี้ นะครับ

ซึ่งมันก็มีการสอบถามพฤติกรรมว่าเป็นยังไง
เพราะว่าเราคิดว่าเราพยายามทำดีที่สุดแล้ว
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าการใส่ถุงมือ
หรือหน้ากากบางทีมันถอดวาง

ว่าการถอดหน้ากากออกมาวาง

คันตาป้ายขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว
นี่ก็เลยเป็นอุทาหรณ์ซึ่งเราก็บอก
รีบเตือนไปที่น้องที่ทำงานที่หน้าด่านทุกคน
บอกว่าไม่ได้ต้องมีสติในระหว่างการปฏิบัติงาน

คุณจอมขวัญผมฝากนิดนึงเถอะ อย่า
อย่าไปซ้ำเติมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน

ในลักษณะที่ว่าเมื่อมีผู้สื่อข่าว

มีข่าวว่าตมตายไปคนหนึ่ง

สังคมไทยเราอย่าไปทำอย่างนั้น ค่ะ

เจ้าหน้าที่ตมซึ่งปฏิบัติหน้าที่สนามบินสุวรรณ

เราทำหน้าที่ประตูแทนคนไทยทั้งชาติ นะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคือที่ฉันถามขาเข้าขาออก

ส่วนเรื่องที่มีนักข่าวเช็คข่าวอันนี้ไม่แน่ใจ
ฝากไปด้วยนะ ฝากคุณจอมขวัญสื่อไปด้วยแล้วกัน